เออนะคะคุณผู้ชมปกติเราจะเห็นตุ๊กแกมันมาเกาะที่ไหนคะ
ข้างกำแพงบ้างผนังข้างบ้านบ้างนะคะ
งานนี้ก็เจอมันอีกแล้วค่ะแต่สุดท้ายค่ะเจ้าของบ้านเนี่ยจับค่ะ
จับมันยัดใส่ถุงแบบสบาย

เออเหมือนจับนกจับอะไรแบบสบายดูไม่มีความกลัวใดเลย

เพื่อความปลอดภัยด้วยเพื่อความสะอาดสะอ้านและเพื่อให้จับให้มั่นด้วย
เหมือนสะใจอะตอนจับได้คุณดูหน้าเขา

คุณเนี่ยก็มาโยนอยู่ที่เขาไม่ชอบให้เขาเล่าตลอดเลย
คนที่กลัวตุ๊กแกต้องเล่าข่าวตุ๊กแกถึงจะได้อารมณ์

คือเธอเนี่ยมีความเชี่ยวชาญชำนาญ

มันอยู่ที่บ้านแล้วมันก็ชอบออกมาหา

คือบางคนก็เข้าใจบางคน

กลัว เธอก็เลยคิดว่าหมดเวลาของเจ้าตุ๊ก นี่

ที่จะอยู่บ้านหลังนี้แล้วต้องจับแล้ว

ทำการปฏิบัติการภาร

ก่อนแล้วก็คว้าเล็งก่อน
พิกัด แล้วค่อยจับ

เออไม่เธอหรือฉัน

ต้องไปอะเออสุดท้ายค่ะ

ออนศูนย์สามเจ็ดนะ นั่นหมายความ

อีกหลายเลยทีเดียว อืมทำ
ต่อไป อะไรนะ

ไม่รอไม่ได้

ว่ามันอยู่ที่ใจสำคัญมันอยู่ที่ใจใจ

ถ้าทำไม่ถูกจับไม่ถูก
มันก็ไม่ได้ ไม่รู้อะแต่ผมว่าใจ
มันต้องมาก่อน ใจต้องได้
เอาเป็นว่าไม่ต้องไปจับเล่นกันนะ